นี้เนี่ยเป็นเรื่องของผัวเมียที่ผัวบอกว่าไม่ไหวแล้ว
เมียทำแบบนี้คือหยามกันนะชัดพาผู้ชายนะมากินเหล้าที่บ้าน
และไอ้ผู้ชายคนนี้เคยมีเรื่องกับผัวมาก่อนผัวไม่พอใจคว้าปืนมายิงเลยค่ะ
นี่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะตำรวจภูธรประจันตคาม
แล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบที่บ้านหลังนี้
อยู่ที่ปราจีนบุรีค่ะแล้วก็นำตัวคนที่โดนยิงเนี่ยคือ
ยุทธพงศ์ศรีสว่างอายุยี่สิบเจ็ดปีโดนอาวุธปืนเข้าไปที่ใต้สะบักหลังฝั่งซ้าย
ราวนมซ้ายแขนแล้วก็หลังรวมถึงมือขวาด้วย
รีบเอาตัวส่งโรงพยาบาลประจันตคามท้ายที่สุดเสียชีวิตนะคุณผู้ชม
แล้วตอนที่ไปตรวจสอบบ้านหลังที่เกิดเหตุก็เจอพวกปลอกกระสุนขนาดจุดสามแปด
เจอหัวกระสุนสองหัวค่ะทีเนี้ยภรรยาของผู้ก่อเหตุเนี่ย
ภรรยาชื่อว่านางสาวนัชพรยอดศรีผู้ก่อเหตุคือนายสุเทพบุญบวรค่ะ
เล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าตอนค่ำเนี่ยนะตัวตัวเธอเนี่ยมาพร้อมกับเพื่อนผู้ชาย
ไปที่บ้านของผู้ตายไปที่บ้านของนายยุทธพงศ์เนี่ย
แล้วก็กินเหล้ากันดื่มเบียร์กันดื่มเบียร์กันไปสิบกว่าขวด
หลังจากนั้นก็ชวนชวนยุทธพงศ์มาดื่มต่อที่บ้านของเธอ
แล้วปรากฏว่าสามียิงเข้าไม่พอใจค่ะยิงไปห้านัดนะคะ น้องคนที่เสียชีวิต เออน้องบอกว่าเออมาถึงนู่น
แล้วมาถึงถึงถึงน้องครีม เออ แล้วแบบว่าน้องก็แบบว่าเหมือนไม่มีที่นอนนู่นนี่นั่น ด้านหลังหนูก็ไม่รู้พี่หนูหันหลังดีหนูไม่โดนปืนก็ก็ก็ดีแล้ว หนูก็นั่งกินหนูหันหลังอย่างนี้พี่ เออ น้องนั่งโต๊ะยาว แล้วก็เด็กผู้หญิงคนนึงก็นั่งฝั่งนี้ พอเขายิงเแล้วถูกยิงมาจากตรงไหนฮะ นั่งกินกันอยู่ตรงไหนฮะ ตรงนี้ใช่ไหม อืม อืม สียงปืนมันไม่ดังมากมายพี่
มันเหมือนฟิวแล้วทีนี้ที่หนูตกใจคือน้องมันฟุบ
ทีนี้ก็ต้องไปถามแม่กับพ่อของนายยุทธพงศ์คนตายหน่อยค่ะ
จริงพ่อกับแม่เนี่ยพูดคล้ายกันเลยเพราะแม่ก็เคยเตือนลูกชายแล้ว
อย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งกับคนที่มีผัวแล้วอย่าไปยุ่งอย่าไปติดพันธุ์อะไรแบบนี้
พ่อบอกว่าก็เคยเตือนแล้วเหมือนกันแต่ลูกไม่ฟัง
คือเตือนลูกเหมือนกับวัวพยศนะคะ
เปรียบเทียบง่ายเลยลูกมันเหมือนวัวพยศ
ไม่เชื่อมันยังไปยุ่งกับสาวคนนั้นอีกนะฮะ

ที่ มันไปติดพันผู้หญิง เออติดพันผู้หญิง อ๋อ
แต่เขาก็ว่ามีผัวอยู่แล้วอีนั่นนะ เออ แต่ไอ้นี่จะเหตุมัน
เกิดอยู่บ้านไปแท้ไปนำกันเหรอ

ผู้หญิง ผู้หญิงคน

คุณผู้ชมล่าสุดเรื่องนี้เมื่อเช้านี้นะ
ตัวผู้ก่อเหตุคือนายสุเทพ
มามอบตัวกับตำรวจแล้วที่สภ.ประจันตคาม แล้วตำรวจก็มีการสอบปากคำค่ะ
มาจากความหึงหวงเพราะอะไรล่ะเพราะว่าตัวของผู้ตายเนี่ย
นายยุทธพงศ์เนี่ยมากินเหล้าที่บ้านเมียแล้วตำรวจก็มีการพาไปค้นหาอาวุธปืนด้วย
เขาบอกว่าเอาปืนยิงเอาปืนทิ้งที่เบาะน้ำในฟาร์มเจ้าหน้าที่หาอยู่ห้านาทีเจอปืนกระบอกนั้นค่ะ
แล้วก็มีการไปชี้จุดที่เกิดเหตุด้วยก็ยังเจอกระสุนเก้ามมตกอยู่ที่พื้น
ตัวนายสุเทพผู้ก่อเหตุเนี่ยนะเขาบอกว่าผมอยู่กับเมียมาปีนึงแล้ว
แล้ววันนั้นเนี่ยตัวของนายยุทธพงศ์คนตายเนี่ยนะก็มานั่งกินเหล้าที่บ้าน
ผมเคยมีเรื่องกับยุทธพงศ์มาก่อนก็ไม่พอใจไม่ได้ถูกกันสักเท่าไหร่ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งฝั่งนั้นเขาโทรมาขู่ผมประจำเลย
แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ผมแบบรู้สึกว่าโดนหยามเนี่ย
ผมว่าเมียผมเนี่ยน่าจะมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับยุทธพงศ์
การที่มากินเหล้ากินเบียร์ถึงที่บ้านอะมันเท่ากับหยามชัดๆเลยค่ะ เขาเข้ามา มานั่ง กับแฟนผม ครับ
ไม่ได้เนอะธรรมดา แล้วก็ไปหยิบปืนมาพี่ แล้วแล้วทางทางแฟนเรานี่เขาปันใจกับเราไหมครับหรือยัง ก็น่าจะมีอะพี่ อืม ใช่ ไม่งั้นเนี่ยไม่ชวนมาหรอกเสียใจเนาะ
แต่ว่า ต้องยอมรับกรรมที่ ธรรมดา
นี่ไงสุเทพพร้อมยอมรับผิดแปลว่าตอนนี้เนี่ย
โดนไปเรื่องของฆ่าคนอื่นตายโดยเจตนา
เรื่องของยิงปืนที่สาธารณะแล้วก็เรื่องของครอบครองอาวุธปืน
โดยไม่ได้รับอนุญาตด้วยนะคะ